คุณผู้ชมคะวันนี้มีญาติของเด็กสาววัยสิบแปดปี
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าลูกสาวอายุสิบแปดเนี่ยค่ะ

ใช้ปืนเป็นอาวุธสงครามด้วยนะ
ปืนเนี่ยยิงใส่ขาของน้องผู้หญิงคนนี้

พลาดยิงผิดตัวยอมรับว่ายิงผิดตัว

เดี๋ยวหลังจากนี้รับผิดชอบจนกว่าจะหาย
แต่สุดท้ายไม่รับผิดชอบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วทางครอบครัวต้องเสียเงินรักษาพยาบาลไปเป็นแสน
แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องจะกลายเป็นคนพิการด้วยหรือเปล่า
นางสาวชนะการคงนะอายุสิบแปดปี
เป็นเหยื่อโดนกระสุนที่ขา
ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลพะหนพลพยุหะเสนา
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ถูกยิงด้วยอาวุธสงครามที่ขา
เป็นแผลชะกันแล้วก็บาดเจ็บสาหัสค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่ายิงผิดตัว
เป็นตำรวจหน่วยหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนางแม่ของนางสาวชนะการ
คุณแม่ฉัดสุวรรณจงใจพักดีอายุสี่สิบแปดปี
คุณแม่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีผู้ชายคนนึง

รู้จักกันได้สามสัปดาห์

ผู้ชายคนนี้มารับลูกสาวแม่ไปกินข้าวเย็นตอนหกโมงเย็น

แต่ฝ่ายชายขอแวะบ้านเพื่อน
อยู่ในซอยสวนสนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
พอเข้าไปในซอยยังไม่ทันถึงบ้านเพื่อนเลยอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนใจ
เลี้ยวรถกลับคือกลับรถกระทันหันน่ะ
จากนั้นตำรวจมาเลยตามมาประกบยิง
แล้วกระสุนไปโดนขาลูกสาวแม่
หลังเกิดเรื่องมีการคุยกันกับตำรวจที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
คุณแม่บอกว่าตำรวจก็ยอมรับนะ
ว่าเป็นการยิงผิดตัวจริง
เบื้องต้นให้เงินมาสามหมื่นบาท
กับการไม่แจ้งความดำเนินคดี
แล้วตำรวจนายนี้ก็บอกว่าไปรักษาโรงพยาบาลดีเลย
เดี๋ยวจ่ายค่ารักษาพยาบาลและจ่ายเงินชดเชยให้ทั้งหมด

คือตอนแรกเนี่ยแม่ก็บอกว่าเห็นตำรวจเนี่ยก็ยอมรับตั้งแต่แรกเลย
ว่าตัวเองยิงผิดตัวจริงแล้วก็พูดจาดี

แม่ก็เลยยินยอมตามข้อตกลงก็คือไม่แจ้งความ
แม่ก็มุ่งหน้าพาลูกรักษาอย่างเดียวเลยค่ะ

แพงขึ้นเพราะว่าแผลน้องเขานี่ใหญ่จริง
ทีนี้ติดต่อกลับไปหาตำรวจนายนั้นถูกผลัดวันประกันพรุ่งตลอด
แม่บอกว่าแม่ใช้เงินรักษาลูกไปเนี่ยแสนกว่าบาทแล้ว
แล้วแม่เองก็ไม่ได้มีนะคะแม่ก็ต้องไปกู้เงินมารักษา
กลัวว่าลูกสาวจะกลายเป็นคนพิการ
เพราะว่าตอนนี้คือน้องก็ยังไม่สามารถเดินได้ค่ะ
คือแผลเนี่ยความยาวมันหัวเข่าลงไปถึงข้อเท้าเลยค่ะ
แล้วก็ลามขึ้นมาถึงต้นขาด้วยนะคะ
ก็เลยบอกว่าผลัดมาแบบนี้แล้วดูเหมือนทำท่าเหมือนจะเบี้ยวด้วย
พรุ่งนี้จะไปแจ้งความจะไปฟ้องร้อง
ขอความเป็นธรรมที่ ส ภ.สภ.เมืองกาญจนบุรี ค่ะ เมืองกาญจนบุรีด้วย